หนูตัวนี้ไม่เหมือนหนูตัวอื่น
ขาวอมชมพู
ขนน้อยด้วยนะ คุณชอบเลยอะ
หนูที่ขาวอวบอมชมพูไม่มีขน

อันนี้เรื่องจริงเขาให้ชื่อมันว่าหนูสฟิงค์ หนูสฟิงค์

มีตัวแรกของโลกเลยนะ

แล้วนั้นอันนั้นหูใหญ่เนาะ ค่ะ อันนี้เป็นหนูสฟิงค์ค่ะ

เจ้าของเขา

ฉันไม่เคยเห็นคือเคยเห็นแต่แมวสฟิงค์

คือตอนเด็กลูกแมวสฟิงค์มันก็เหมือนลูกหนู

มันเหี่ยวทุกตรงเลยนะยกเว้น
ตรงนั้นมันตึงหน่อยหางแหละ
ไหมล่ะเขาบอกว่ามีตัวเดียวในโลกว่างั้น
โอ้โหเอาไปถามเจ้าของเลยดีกว่า
คุณนิทาวันสมศุกร์อายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าของฟาร์มสัตว์เลี้ยงแปลกที่จังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าสามารถพ่อเลี้ยงหนูสายพันธุ์ใหม่ของโลกได้

แตกต่างไม่เหมือนตัวอื่นนะ

เออแต่ไอ้หนูสฟิงค์ไม่มีขนเลย
ว่ากันว่าเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ของหนูสายพันธุ์อื่น
ทำให้เกิดหนูที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้

ไม่มีขนใบหูยังใหญ่
ตัวนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยอายุได้สามเดือนเศษนะ
ราคาขายไว้เลยตัวละสามหมื่น โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน
คุณแมวยังหลายหมื่นเป็นแสนเลยจ้
แต่เขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นจริงก็ตัวละหมื่นนะ
หมื่นถึงหมื่นห้าแล้วแต่ลูกค้าจะนิยมเลี้ยง
แต่ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความแบบว่า
ลักษณะของมันว่าจะเหมือนสฟิงค์มากน้อยแค่ไหน

บอกว่าตอนนี้ออเดอร์มาเพียบ
ประมาณว่าสามสิบกว่าตัวมียอดสั่งซื้อแล้ว
เพราะหนูไอ้หนูสฟิงค์เนี่ยมันเกิดไม่ทัน
คือมันมันเพาะพันธุ์ยากอะ ใช่
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเพาะพันหนูในฟาร์มก็ตามปกตินั่นแหละ
แต่ไอ้ตัวนี้มันพิเศษตอนแรกคิดว่าเป็นหนูพิการไม่สมประกอบ หรือหนูป่วยอ๋อเหรอ

ก็เลยเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงแยกเอาไว้ก่อน
แล้วปรากฏว่ามันมีสุขภาพแข็งแรงปกติ
เพียงแค่ผิวหนังมันยับยนต์
ยิ่งโตยิ่งย่นเยอะเลย
สายพันธุ์นี้ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ

และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะ

โดยให้เจ้าสฟิงค์เนี่ยมันมีสักเจ็ดสีเจ็ดแบบเลย
เจ้าหนูสฟิงค์มีอายุยืนประมาณสักสองปีครึ่งเขาว่างั้น

กินตามปกติเหมือนหนูปกติทั่วไป
เพียงแต่ว่าผิวหนังมันยับย่น
เออจริง เหมือนแมวสฟิงค์จริง
มันก็น่ารักดีนะ
ใครชอบก็ลองดูกันไป
คนที่เขาชอบเลี้ยงสัตว์สายพันธุ์แปลก ชอบสฟิงค์อะคล้ายนะ
ย่นแบบนี้แปลกดีโอ้มีหนูดำ
โบ้มีหนูอะไรหลายหลายพัน ก็เกิดจากการแบบ

สรุปที่เห็นไม่ใช่หนูป่วยนะ
เป็นหนูปกติหนูปกติค่ะหนูไม่ป่วย
หนูชอบไหมแบบขาวอมชมพู